คราวนี้จะพาไปดูอะไรที่มันใหญ่ยักษ์ยักษ์เสียงดังกังวาน

ยังแพ้กลองยาวที่ดิฉันจะพาไปดูเลยคุณค่ะ
ไปที่นี่กันค่ะกลองยาวที่ยักษ์ที่สุดในโลก
นี่คุณคะคุณคะเอาให้ดู

เดี๋ยวนี้ยังไม่ใช่กลองยาวนะนี่เป็นส่วนหนึ่ง
ของการทำกลองที่หมู่บ้านเอกราช
ตำบลเอกราชอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
เขาว่ากันว่าหมู่บ้านนี้ได้ฉายาว่าคือหมู่บ้านทำกลองค่ะ
เพราะโด่งดังมากในเรื่องของการทำกลองเป็นอาชีพ
ทำมาตั้งแต่ประมาณสักปีสองพันห้าร้อยสิบหกจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ

ในหมู่บ้านที่นี่เขาทำกลองหลายรูปแบบอย่างที่ดูกันไป
แต่ละแบบสวยคุณภาพดีทั้งนั้น
ไม่ว่าจะเป็นกลองทัศน์กลองสั่นกลองยาวกลองรำวงกลองเพล
คือ นี่เลยค่ะกลองยาวอันใหญ่ยักษ์ยักษ์ยักษ์ยักษ์นี่เอง อะไรฮะ
ดูขนาดเลยเนี่ยคุณเขียนชื่อเอาไว้เบอร์โทรเอาไว้นะว่า
นี่แหละเป็นผู้ที่เริ่มเป็นผู้ที่ทำขึ้นมา
กลองขนาดนี้นะหน้ากองกว้างสามสิบหกนิ้วเก้าสิบสองเซนติเมตร ครับ
ความยาวนะคุณวัดได้ เจ็ดจุดหก เมตรอะ โอ้โห
ส่วนวัสดุค่ะทำจากไม้จามจุรีต่อกันหกท่อน
ใหญ่มากพูดได้เลยว่าเป็นกลองยาวที่ยาวที่สุดในโลกก็ว่าได้นะคะ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวโอ้ยเห็นแล้วอยากจะไปถ่ายรูปจริงนะเนี่ย
เมตรอะคุณ จริงแล้วกลองนี้นะ แบบใหญ่ยักษ์มาก กัน
แล้วก็เรื่องของการสร้างเนี่ยก็ใช้เวลานานด้วยเหมือนกัน

ใช่สร้างมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะใช้เวลาสร้างปีนึง
แต่ก็พอสร้างออกมาแล้วกลายเป็นกลองยาวที่เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านเอกราชแห่งนี้

เราให้ดูกันแล้วมันไม่เห็นไงว่าเอ๊ะแล้วถ้าไปยืนเนี่ยเราจะขนาดตัวเท่าไหร่เทียบกันแบบเรา

จริงไปดูเองดีกว่านะคะเพราะว่างานที่เขาจะจัดขึ้นวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมถึงสี่สิงหาคมนี้
จะเป็นงานมหากรรมกลองนานาชาติและพิธีไหว้ครูกลองครั้งที่เก้าปี สองพันห้า
ไปดูให้เห็นกับตาเลยว่ากลองใหญ่ยักษ์ขนาดไหนแล้วก็ที่สำคัญนะไปดูการทำกลอง
เขาจะมีสอนทำกลองด้วยมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมต่างเกี่ยวกับ
ใช่ดูสิแต่ละอย่างบางทีเราไม่เคยเห็นเนาะ
สวยสดงดงามมีการจัดแสดงนิทรรศการแล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมทั้งกลองไทยกลองต่างชาติ
มีการจัดขบวนแห่กลองชนิดต่างเยอะแยะมากมาย
ใครที่ชื่นชอบอยากจะไปเห็นกลองจริงหลายรูปแบบเนี่ยบอกเลยว่างานนี้พลาดไม่ได้จริงๆนะคะ
งานมหากรรมกลองนานาชาติและพิธีไหว้ครูกลองครั้งที่เก้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่หมู่บ้านเอกราชอำเภอป่าโมกจังหวัดอ้าง
ทองเขามีวิธีการทำกลองยาวให้ดูเนี่ยคุณเห็นไหม

โอ้โหเยอะมากคือ มีกลองเยอะมากหลากหลายรูปแบบนะไม่ได้มี แต่กลองยาวอย่างเดียวนะกลอง ทัดกลองสั้นนี่มีคล้องด้วยเห็นไหม เออ ค่ะ อืม เออ

มีเยอะมากเลยอะแล้วจริงแล้วเดี๋ยวนี้การทำกลองเนี่ยมันต้องเป็นแบบว่าความสามารถที่ค่อนข้างเฉพาะทาง

ใช่ค่ะแล้วการที่จะทำให้เสียงมันออกมากลางวานมันก็ต้องมีเทคนิคมีวิธีการที่มันแบบว่าแตกต่างกันออกไป

ละกลองแต่ละชนิดด้วยอย่างเงี้ย มีการเขียนลายคือลายสวยมากวาด ลวดลายที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละกลองเหมือนกันนะคุณผู้ชมใครมี เวลาก็ลองไปเที่ยวชมกันดูได้เขาจัดเป็นนิทรรศการเลย ค่ะ เออค่ะ
แต่กลองยาวใหญ่ยักษ์เมื่อสักครู่นี้ไม่ได้เป็นกลองยาวธรรมดานะเพราะมันคือกลองยาวยาว
ค่ะไม่เกี่ยง มันยาวยาวและยาวที่สุดในโลกด้วย

ใช่กลองหมายถึงกลองนั่นแหละ